คุณผู้ชมค่ะพี่ฮายอภพรเนี่ยบอกเลยว่าไหว้มาตั้งแต่ต้นปีนู้น
ยันปลายปีข้ามมาปีใหม่ก็ยังไหว้อยู่คุณผู้ชมค่ะ
ที่ว่าไหว้เนี่ยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอะไรว่าเด็ดอะไรว่าดี
ไปหมดเพราะฉะนั้นสายมูห้ามพลาดนะ
พี่ฮายเนี่ยยิ่งไหว้ยิ่งปังนะคุณผู้ชม
ฮายเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าคือเป็นคนชอบทำบุญไหว้พระอยู่แล้วไง
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไอ้โควิดมันระบาดหนักนะฮะ
ก็ไม่ค่อยได้เดินทางไปทำบุญที่ไหนพอมีโอกาสจังหวะดีที่พอจะไปได้เนี่ย
พาคุณแม่แล้วก็แก๊งเพื่อนเดินสายไปเลยทัวร์ทำบุญทางภาคอีสานนะ
ไม่เกี่ยวนะว่าปีนี้แม่ปีชงนะเพราะว่าแม่ไม่ชงจ้า
ต่อให้ราศีปีเราชงแต่ถ้าเราคิดว่าไม่ชงมันก็ไม่ชง
อันนี้เป็นความตั้งใจที่เขาอยากจะไปไหว้พระขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางภาคอีสานอยู่แล้วนะ
โดยเฉพาะที่ถ้ำนาคาหลายคนไปกันอยู่นะแต่ว่าพี่ฮายเนี่ยบอกว่าแกยังไม่เคยไป
ครั้งนี้ก็เหมือนทุกอย่างมันถูกลิขิตมาแล้วล่ะว่าเราจะต้องได้ไป
ก่อนนี้มีหลายครั้งแล้วใจเนี่ยอยากจะไปเหลือเกินติดนั่นติดนี่ไม่ได้ไปนะคะ
ต้องทิ้งตัวเครื่องบินมาแล้วสามครั้งค่ะคุณ
พี่ฮายบอกว่าตลอดการเดินทางเนี่ยขนลุกตลอดเลยเดินเข้าไปขนลุกไปนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นเนี่ยรับรู้ว่าเราเดินทางมาไหว้ขอพรท่านมาแบบตั้งใจเลย
เรื่องที่ขอไม่ได้อะไรเยอะแยะค่ะขอเรื่องงานเรื่องเงินแต่น่าเสียดายแม่
ไปถึงที่แล้วลืมขออย่างหนึ่งเรื่องอะไรรู้ไหมไปฟังจากปากพี่ฮายลืมขออะไรพี่
เรื่องงานเลยค่ะ ขอเรื่องงานขอเรื่องงานแล้วเงินมันก็ต้องตามมาใช่ไหม ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องงานขอเรื่องเงินขอเรื่องสุขภาพ เออขอเรื่อง ขอให้โรคภัยไข้เจ็บมันหายไป ค่ะ
ขอเรื่องบ้านเมืองขอเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเลยหนู ขอเรื่องความรักด้วยเปล่าเนี่ยขอเรื่องความรักด้วยเปล่าเนี่ย ค่ะ
ลืมขอเอาจริงลืมไม่ได้เน้นเรื่องนี้เลยตาย
เราต้องไปอีก
ไม่ช้าก็เร็วต้องไปเพราะได้บุญไว้ด้วย ค่ะ ว่าขอให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ลูกขอเบิกทรัพย์ให้ลูกด้วยนะจ๊ะคะอะไรอย่างเงี้ย
แม่ฟังไปฟังมาก็หลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ก็ไม่แปลกที่จะลืมขอเรื่องความรัก หลายเรื่อง
เอาเป็นว่าให้เรื่องเงินเรื่องงานปังไปก่อนแล้วกันความรักไว้ทีหลังค่อยหาเอาเมื่อไหร่ก็ได้เนอะ ถูกต้องค่ะ

จากไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแม่ฮายเขาดูแลคุณแม่เขาดี
แบบได้มีอะไรดีๆเข้ามาแบบนี้นะ คะ เอออะคุณผู้ชม ใช่ ถูกต้องค่ะ